ตัวเลขโควิดเป็นยังไง ติดเข้าไป หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบสอง รายตาย
ด้านล่างนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคนดีแล้วเฮ้ยพูดงี้หมายความว่าไง
ตัวเลขติดตัวเลขตายตัวเลขติดเนี่ยจะทะลุ สี่หมื่น รายต่อวัน
ติด สี่หมื่น รายตาย ห้าร้อย กว่าศพ ต่อวันทำว่าพูดว่าดีแล้วเนี่ย ค่ะ
มาจากท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์
เอาตัวเลขจำลองมาให้ดูจำลองหลักการทางคณิตศาสตร์นะ
เขาเป็นโมเดล เป็นโมเดลเป็นโมเดลจำลองมาให้ดูนะฮะ
จะเห็นผลชัดเนี่ยกัญญากัญญาตัวเลขจะไปพีคสุด
ตายเนี่ย สี่หมื่น รายต่อวันนะ ฮะออกไปติด สี่หมื่น รายต่อวัน ค่ะ
และตายเนี่ยห้าร้อยรายต่อวันจะไปทะลุที่กันยาเหมือนกัน มันโอ้โฮโอ้ครับ
เหมือนจะสะสมสะสมสะสมหนักเข้า
อย่างนั้นแต่ตอนนี้ที่ตะโกนว่าดีแล้วอะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้สร้างความสบายใจเท่าไหร่
แต่จริงการล็อกดาวน์ช่วยลดคนติดคนตาย
ได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อยนะครับ

ตัวเลขคนติดตัวเลขคนตายจากโควิดเนี่ย
จะค่อยลดลงรับรองว่าต่ำร้อยอย่างแน่นอน

แต่เนี่ยเห็นไหมคนเขาจะทำมาหากิน
เขาจะกินอะไรถ้าหากมีการล็อกดาวน์เดือนสองเดือนสิบสี่วัน

ดังนั้นเอาล่ะพูดในภาพคุณหมอเข้าใจได้
จะพูดในภาพการช่วยเหลือก็ต้องเป็นท่านอื่นมาช่วยพูดเรื่องนี้
เรื่องของการเยียวยาถูกเป็นของที่ต้องมี
คือไม่มีใครอยากให้ประเทศไทยมันติดหนักหรอก

แต่ใครที่มีภาคส่วนของการเยียวยาก็ต้องพูดบ้าง
พูดถึงการเยียวยาบ้างว่าจะเยียวยาในลักษณะแบบไหนนะครับขอบคุณต่อได้ไหม

บริจาคไฟเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วก็มาแล้ว
เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปแล้วนะฮะล็อตแรกนะครับหนึ่งล้านห้าแสนโดส
หมอหนูไปรับฮะ หมอหนูต้องไปรับด้วย
คุณอนุทินชาญวีรกูลก็ไปรับมอบที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
ประเทศไทยท่านทูตบอกให้ด้วยความยินดีฟรีนะจ๊ะ
ฟรีไม่มีเงื่อนไข เดี๋ยวฟังท่านทูตหน่อยฮะ เชิญฟังฮะ
มีวัตถุประสงค์หนึ่งเดียวเท่านั้น ว่าไม่มีใครปลอดภัยจนกว่าทุกคนจะปลอดภัย ดังนั้นเราจึงยินดีที่ได้ทราบว่ารัฐบาลไทยมุ่งมั่นที่จะกระจายวัคซีนเหล่านี้อย่างเป็นธรรม
ให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยทุกคน
รวมทั้งมุ่งเน้นการจัดสรรวัคซีน
ให้กับกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงสุด
ผมขอชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล
และอาสาสมัครสาธารณสุขของไทย
ที่ทำงานเพื่อควบคุมการระบาด
ไม่มีใครปลอดภัยจนกว่าจะปลอดภัย
ก็คือถูกแล้วฮะคือจนกว่าจะได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพ
และทุกคนจะเข้าสู่ความปลอดภัยและท่านพูดด้วย
ไม่ได้มีการดักคอแต่ท่านพูดในแง่ของมุมมองคนต่างประเทศ
ว่าประเทศไทยรัฐบาลจะมีการกระจายอย่างเป็นธรรม

ลุงตู่ก็คือท่านนายกประยุทธ์จันโอชาบอกขอบคุณสหรัฐอเมริกา
ที่ยื่นไมตรีมาต่อประเทศไทยเสมอครับ
และยืนยันการกระจายวัคซีนก็เป็นไปตามแผน
ลุงตู่พูดเอาลุงตู่พูดพูดเดี๋ยวระวัง
ลุงตู่พูดแบบนี้จริงนะฮะและยืนยันอย่างนี้
คือให้หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านหน้าให้ก่อนได้เลยนะครับ
ดังนั้นแผนเอาแผนมาเลยลุงตู่พูดแล้วเอาแผนมาดู

ก็จะเป็นกลุ่มแรกใน เจ็ดแสน โดสบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
รวมมาถึงกลุ่มสองกลุ่มสองอีกหกแสนสี่หมื่นห้าพันโดส

ผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรค

ก็มีโอกาสที่จะได้รับวัคซีนรอบนี้เหมือนกัน
ชาวต่างชาติในประเทศไทยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอีกแสนห้าหมื่นโดส

เอาไว้ศึกษาวิจัยว่าทำไมคุณภาพมันถึงดี
เดี๋ยวก็มาคุยกันแต่อีก สี่หมื่น โดสเนี่ยเก็บเป็นตัวสำรอง
เนี่ย พี่ต้นสี่หมื่นโดสเนี่ยคนตั้งคำถามกันเยอะเลยนะคะอะไร

สำรองไว้ตอบโต้การระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ ถูก

คือเรื่องของวัตถุประสงค์ของการใช้
หลายคนมันก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ

ถ้าเกิดว่าได้ฉีดเราเข้าใจได้
แต่ก็ต้องมีรายชื่อออกมาเลยว่าใครได้ฉีดบ้าง

ทีนี้ผู้บริหารรัฐบาลว่าไงไม่ได้เป็นการละเมิดสิทธิ์

ปิดไว้เป็นความลับแต่ว่าคุมสื่อไม่ละเมิดสิทธิ

เอาคนละเรื่องกันขอโทษขอโทษ

เพราะว่าไฟเซอร์ถือว่าเป็นเบอร์ต้นของโลก
ที่ใช้ในการควบคุมยับยั้งดูแลของเจ้าโรคโควิดทั้งหลาย

ฉีดวัคซีนบ้านเราประเทศไทยซะหน่อยนะครับเป็นตัวเลขของ ยี่สิบเก้า

ตัวเลขสะสมฉีดไป สิบเจ็ด ล้านโดสแล้ว
และตัวเลขของ ยี่สิบเก้า เนี่ยฉีดไปเข็มแรกเนี่ย

ทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองฉีดไป สี่แสนสองหมื่น กว่าโดสนะฮะ
นี่คือสถานการณ์ภาพรวมของโควิด สิบเก้า ครับ